ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะเมื่อวานนี้เราเล่าไปเหตุเพื่อนบ้านคลั่ง
แล้วก็บุกเข้าไปแทงเพื่อนบ้านที่เป็นพี่น้องกัน
คนพี่เนี่ยตายคนน้องนี่เจ็บสาหัส
ส่วนคนก่อเหตุหนีไปนะคะแต่หนีไปได้คืนเดียว
นี่ตำรวจตามจับตัวได้แล้วค่ะ
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่กันอยู่ในน้ำซ้ำนี่กัน นั่งเลย
จะให้มีใครซ้อมกัน นี่ โอ้ยเนี่ยผมเด้อ ปล่อยปล่อยปล่อย
ทุกคนปล่อยตามระเบียบแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ นี่คือนายภัยรัตน์เผ่าต้าใจวัย สี่สิบ ปีค่ะ
ตำรวจไปจับได้ที่สวนของชาวบ้านจริงคนที่ไปเจอก่อนเนี่ยคือพ่อและแม่ของนายภัยรัฐนะ
แล้วก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มาจับลูกชายตัวเองด้วยหลังจากที่ไปก่อเหตุมาสภาพก็เปียกปอนอย่างที่เห็นนะคะ
เพราะว่าหนีตำรวจลงไปในน้ำอะค่ะ ชุดสืบสวนก็คุมตัวนายภัยรัฐนั่งกระบะตำรวจไปสอบปากคำที่สภ.ดอกคำใต้นะคะ
ทีมข่าวเองก็รอจะทำข่าวอยู่แล้วล่ะเพราะก็ตามความคืบหน้ากันมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ก็พยายามจะสอบถามนายภัยรัฐว่าอยู่ไปแทงเพื่อนบ้านตายทำไม
มันไม่มีปีไม่มีขลุยเลยอยู่คุณบุกเข้าไปแล้วคุณก็แทงเขา
นายไปวิกับนายอัครพลเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านบ้านเยื้องกัน
แต่นายภัยรัฐตอบวกไปวนมาค่ะบอกตอนก่อเหตุเขารู้ตัวดี
แต่สาเหตุเพราะมีคนส่งสื่อสัญญาณมาบอกและที่ผ่านมาก็เคยกระทบกระทั่งกับผู้ตาย
เรื่องของลูกสาวแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร
ทีมข่าวเลยบอกว่า เดี๋ยวคุณก่อเหตุไปแล้วเนี่ย
คุณอยากจะขอโทษครอบครัวคนตายเขาบ้างไหม อ่า
เขาตอบว่าผมขอโทษทางใจก็แล้วกัน
พี่ไหม อ๋อบางครั้งก็แบบว่ากระทบกระทั่งบ้างเรื่องของเรื่องก็ แบบเจหนึ่งอะไรเนี่ยเครื่องโดนครับ พี่เอาตรงๆตอนนี้รู้ตัวหรือยังว่าตัวเองไปแทงเขาตายเนี่ย
รู้ รู้ อยากจะขอโทษอะไรเขาไหม?
ขอโทษทางใจก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอก

คือคือยังไงคะ
ท่าทางก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยเมียนายภัยรัฐบอกว่า

ถ้าท่านผู้ชมจำได้ทุบจักรยานยนต์ที่บ้าน

ที่ทุบจนตรงกลางมันหายไปเลยใช่ไหม

แต่เมียเขาบอกเขาทนอยู่ด้วยไม่ได้ต้องพาลูกไปอยู่ที่อื่น

นี่ฮะแล้วนี่พอทุบจักรยานยนต์พังนี่เห็นไหม

แล้วก็วิ่งไปบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันอะ

แทงเสร็จขับรถกระบะหนี

แล้วไปยิงกระบะจนแบบยางแตกไปต่อไม่ได้
นายภัยรัฐลงกระบะวิ่งหนีไป
แล้วไปเจอบ้านชาวบ้านที่เขาคากุญแจไว้ที่จักรยานยนต์

ซึ่งตอนนั้นที่ร้านเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง
เนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยที่ไปซื้อของที่ร้านขายของชำใกล้
อบตบ้านปิน ภัยรัฐเข้าไปแล้วก็หยิบของในตู้แช่
พอหยิบของได้เนี่ยทำท่าคือเจ้าของร้านก็คิดว่าจะเดินมาจ่ายเงิน
แต่เดินไปแล้วขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีหายไปเลย
ก็คือชักดาบเขาอีกขโมยของเขาอีกแล้วไปเติมน้ำมัน
หายไปคืนนึงวันนี้จับได้ อ่า จับได้ค่ะ
ได้คุยกับเจ้าของร้านขายของชำที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่านายภัยรัฐมาซื้อนมสองกล่องแล้วก็แป้งอีกหนึ่งกระป๋อง
บอกว่าจะเอาแป้งไปปิดแผลที่ข้างลำตัวเพราะถูกตำรวจไล่ยิงเมื่อวานนี้
ไปไงมาไงอะแล้วขอเงินทอนด้วยพี่อุ๋ย
ขอเงินทอนเป็นเหรียญสิบบาท คิดว่าน่าจะเอาไปเติมน้ำมันที่ตู้หยอดเหรียญกลางหมู่บ้าน
อันนี้คือตอนค่ำใช่ไหมอ่า สามทุ่ม ตอนสามทุ่ม
ไอ้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คือตอนกลางวันที่เพิ่งหนีใหม่
ใช่ไหม อ่าอันนี้คือตอนค่ำนะ เมื่อเมื่อกี้นี้ที่เห็นว่าไปหยิบของในตู้แช่เนี่ย
คือคือตอนที่หนีไปใหม่ใหม่ใช่ไหม แล้วนี่ตอนตอนสามทุ่มครึ่งที่ว่ายังจับไม่ได้เนี่ยใช่ ค่ะ
ไปซื้อของอีกเหรอนี่ฮะเห็นไหมฮะไปซื้อของอีก
ซึ่งทางเจ้าของร้านบอกว่ามาซื้อเนี่ยคือมาซื้อแป้งเหรอ
ซื้อแป้งค่ะนมสองกล่องกับแป้งหนึ่งกระป๋อง อ่า
บอกว่าจะเอาไปปิดแผลเพราะถูกตำรวจไล่ยิงมาเมื่อวาน
ลองฟังเจ้าของร้านขายของชำเล่าดีกว่า
พี่ก็เดินเดินอ้อมปากก้าเดินใกล้เดินอ้อมเขานี่ เออใช่
ก็คือไงถามว่ามีมีแป้งกระป๋องน้อยก่ออ่า
แล้วปีก็ว่าอ๋อมีปีปีก็ยื่นให้ไปแกก็ถามว่ากี่บาท
ก็ว่าสิบบาทแกกันคืนมาให้เป็นสิบบาทเออ เออ ไปอย่าง
ก็ถามว่าเอาไปอย่างเอาไปอันนี้แผลไปทาแผล
บอกว่าโดนยิง โดนตำรวจไล่ยิงมาจากป่าสิบกว่านัดอี
พ่อของนายภัยรัฐนะคะพอรู้ว่าลูกชายถูกจับตัวได้
ก็เอาเสื้อผ้าเอาอาหารมาให้แล้วก็เปิดใจกับนักข่าวเรานะ
อืมบอกว่าพ่อเป็นคนกล่อมให้ลูกชายมอบตัวเอง
คือตั้งแต่เกิดเรื่องปุ๊บพ่อเข้าไปคุยกับตำรวจก่อนเลยว่า
ผมขอออกตามหาลูกชายเองได้ไหม
คือพ่อกลัวว่าตำรวจจะเจอลูกก่อน
แล้วกลัวว่าเดี๋ยวลูกจะอะไรยังไงแล้วมันจะเกิดวิสามันฆาตกรรม

พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอตามหาลูก
แล้วผมจะเกลี้ยกล่อมให้ลูกมามอบตัวให้ได้
วันนี้พ่อไปเจอลูกชายนอนอยู่บนเปรย์ที่กระท่อมในสวนของชาวบ้าน

ก็เลยบอกให้แม่เอาข้าวไปให้ลูกชายกิน
เพราะกลัวว่าลูกจะเป็นลมเพราะไม่ได้กินข้าวมาหลายมื้อ
แล้วก็แจ้งให้ตำรวจมาจับตัวลูกชาย
พอตำรวจมาถึงลูกชายก็ไหวตัวทันวิ่งหนีลงน้ำค่ะ
ตำรวจก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งในการเกลี้ยกล่อมนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็ยอมมอบตัวแต่โดยดี
เดินขึ้นมาแล้วก็ขอหอมแก้มลูกสาวสองคนของตัวเอง
เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะยอมถูกจับ
ส่วนรถมอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีดำแดงของชาวบ้านที่ถูกขโมยมา
เพื่อใช้ในการหลบหนีที่บอกว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์ที่เสียบกุญแจอยู่
คันนี้นี่ไปถอดแผ่นป้ายทะเบียนเขาออกด้วยนะ
นี่ตำรวจก็ยึดมาไว้ที่โรงพักแล้วเพราะมันกลายเป็นของกลางอะ
แต่เดี๋ยวก็จะต้องประสานให้เจ้าของมารับรถกลับไปนะคะ
นายภัยรัฐโดนแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดสามข้อหาเป็นข้อหานักด้วยค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพะเยาแล้วก็จะไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ